ได้กลิ่นอะไรไหม ไม่ใช่กลิ่นรักร้าวค่ะเขาบอกมาว่าใน ไอ จี ของน้องวีเวียเลตนั่นเองนะคะแล้วก็คุณก้าวจิรายุตกลงยังไงคู่นี้นะคะเริ่มมีกลิ่นรักร้าวใหม่คู่แล้วคือมีคนไปสังเกตความเคลื่อนไหวใน อินสตาแกรม ของนักร้องสาววีเวียเลตค่ะ อะไรกลิ่นตัวฉันเหรอ
ล่าสุดเนี่ยน้องเขาโพสต์ภาพสีขาวดำเป็นรูปภาพแก้ววายที่แตกนะคะ
ภาษาอังกฤษก็แปลเป็นไทยประมาณว่าเราทั้งสองผ่านเรื่องราวแย่มามากพอแล้ว
วกกับก่อนหน้านี้เนี่ยน้องวีเองก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอสั้น
ใจความบอกว่าเราเคยรักกันแต่เราทั้งคู่ทำมันพังนะฮะ
คือตอนนั้นเนี่ยแฟนก็ลุ้นว่าน่าจะเป็นการโปรโมทเพลงเฉยละมั้ง
แล้วว่าตอนนี้นะคะเธอเองก็ได้ลบภาพทั้งสองภาพออกไปแล้ว
เหลือเพียงภาพการทำงานเมื่อเกือบสัปดาห์ก่อนเป็นภาพล่าสุดนั่นเองนะคะ
แล้วก็เคยโพสต์ช่วยโปรโมทงานเพลงของฝ่ายหญิงวันที่ แปด มีนาคม
อันนั้นยังไม่ได้ลบนะยังอยู่เหมือนเดิมพอตามไปกดดูกันอีกนะคุณ
รวมไปถึงภาพก้าวและวีที่แม่ก้อยเคยโพสต์เอาไว้แบบเป็นภาพแอบถ่ายที่ทั้งสองคนยืนอยู่หน้าร้านเนี่ยภาพเนี่ย

อันนี้เป็นภาพเมื่อสิบสี่กุมภาพันธ์ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เอาจริงแล้วก็ต้องรอฟังคำตอบจากปากทั้งคู่นะ
บันเทิงไทยรัฐขอเป็นกำลังใจกับคู่นี้ด้วยขอให้เป็นแค่การโปรโมทเพลงนะคะ